เมื่อนุ่มรับเหมาก่อสร้างชาวนครสวรรค์
ได้ปีนเสาสื่อสารบริเวณด้านหลังกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

หลังจากถูกเพื่อนสนิทปลอมลายเซ็น
ถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารกรุงไทยไปกว่าแปดล้านบาท
โดยเจ้าตัวอ้างว่าผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว
ยังไม่มีความคืบหน้าในการแสดงความรับผิดชอบจากธนาคาร
ติดตามจากรายงานครับ ธนาคารกรุงไทยออกมาชี้แจง หรือไม่ก็ถ้าไม่จะไม่ชี้แจงก็ดี ออกมาคืนตังค์ผมเลย นะเงินผมหายไปแปดล้านกว่าบาท
ภาพถ่ายทอดสดผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

บริเวณด้านหลังกระทรวงสาธารณสุข

ลูกค้าธนาคารกรุงไทยโปรดแชร์

ที่ปีนเสาชื่อนายเอกวิทย์เกรดเจริญ

ถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารกรุงไทย

จนถึงขณะนี้ผ่านมากว่า สิบ ปี

และยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ

ได้นำเบาะลมมากางไว้ด้านล่าง
เกลี้ยกล่อมให้นายเอกวิทย์ลงมายังด้านล่าง
โดยใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง
นายเอกวิทย์ก็ยอมลงมาอย่างปลอดภัย

เดินทางมาจากบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์

เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก
เพราะเงินหายออกไปจากบัญชีธนาคาร

ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องทวงถาม

อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบพนักงาน
และอยู่ในขั้นตอนการรอฟังคำสั่งสาร
โดยเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด

ธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรค์วิถี

ถอนเงินจากธนาคารสาขาปากน้ำโพ
ซึ่งเป็นการถอนต่างสาขาจำนวนสองครั้ง

โดยอ้างว่าได้รับการมอบสันทะแล้ว
ซึ่งนายเอกวิทย์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แต่ทางพนักงานธนาคารกลับทำธุรกรรม

หรือตรวจสอบลายมือชื่ออีกครั้ง
แต่วันนี้ ถามไปไม่ตอบ

แล้วก็พนักงานจงใจทำผิดระเบียบสี่ห้าอย่าง

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบิกจ่ายไปให้ใครนะครับ

ส่วนคดีนี้นายเอกวิทย์เปิดเผยอีกว่า
ได้ยื่นฟ้องทางแพ่งต่อธนาคารกรุงไทย
ซึ่งศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกฟ้อง ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้อง
เช่นกัน โดยศาลให้เหตุผลว่าเชื่อคำให้การของเจ้าหน้าที่ธนาคาร กรณีมอบฉันทะในการถอนเงินต่างสาขา สามารถทำได้โดยไม่ต้องแจ้งเจ้าของบัญชีก่อน
เนื่องจากกรณีนี้เป็นการโอนเงินจากบัญชีหนึ่ง

พร้อมมีการประทับตาห้างหุ้นส่วนของบริษัท
และลายเซ็นในเอกสารต่างๆ
แต่หากเป็นกรณีมอบฉันทะและถอนเงินสดต่างสาขา

จนถึงขณะนี้เวลาผ่านไปเกือบสิบปี
คดีนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา
นายเอกวิทย์จึงต้องการเรียกร้อง
ให้ธนาคารออกมารับผิดชอบในส่วนดังกล่าวด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ล่าสุดนะครับมีคำชี้แจงจากทางธนาคารกรุงไทยออกมานะครับ
คุณผู้ชมครับโดยฝ่ายสื่อสารองค์กร
และภาพลักษณ์ธนาคารกรุงไทย
ชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวลูกค้าได้ยื่นฟ้องธนาคาร
คดีความแพ่งต่อสารชั้นต้น
ซึ่งสารชั้นต้นได้พิจารณาและมีคำพิพากษายกฟ้อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพัน

และมีคำพิพากษายืนตามสารชั้นต้นคือยกฟ้อง

โดยขณะนี้นายเอกวิทย์ได้ยื่นดีกา
และอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา
ซึ่งเมื่อสารมีคำพิพากษาออกมาเป็นเช่นใด
ทางธนาคารยืนยันว่าจะน้อมรับปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทย
ได้ชี้แจงกระบวนการตรวจสอบ
และให้ข้อมูลกับลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง
และให้คำมั่นใจว่าธนาคารกรุงไทย

กับผู้กระทำความผิดต่อธนาคาร
ธนาคารกรุงไทยยังยืนยันว่าในฐานะธนาคารพาณิชย์ของรัฐ
ได้ยึดมั่นในการปฏิบัติงานตามหลักบรรษัทพิบาล

ด้วยความซื่อสัตว์และโปร่งใสให้บริการลูกค้า
ตามแนวทางของหลักการกำกับดูแล
การให้บริการแก่ลูกค้าอย่างเป็นธรรม